เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีฆ่ากันตายที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
เมื่อมีหนุ่มคนนึงนะคะเขาแค้นแทนเมีย
เพราะว่าเมียตัวเองเนี่ยไปทะเลาะกับเมียของเพื่อน
จากนั้นก็บุกไปถึงห้องพักค่ะเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหากัน
แต่ถ้าว่าฝั่งคู่กรณีไม่ยอมเคลียร์
สุดท้ายสวนกลับด้วยปืนลูกซองจนไส้ทะลักตายหนึ่งเจ็บสองนะคะ
สุดท้ายตำรวจสามารถตามล่ามือยิงเอาไว้ได้
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
แคมป์คนงานก่อสร้างในศูนย์ปฏิบัติธรรมธาดาตำบลหัวปลวกอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
เกิดเหตุฆ่ากันเมื่อกลางดึกวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพเสาให้รุดไปตรวจสอบพบศพกฤษดนัยสายเมฆวัยสามสิบ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองในระยะเผาขน
กลุ่มกระสุนพุ่งเจาะไส้ทะลักนอนตายกลายเป็นศพอยู่หน้าห้องพัก
นอกจากกฤษดนัยจะเป็นเหยื่อทางปืนแล้วยังมีคนเจ็บอีกสองราย
คือลักษณะวันวิเศษศักดิ์เมียของกฤษดนัยโดนกระสุนเข้ากลางหลัง
ขณะพยายามเข้าช่วยสามีอีกรายคือทิติวันศรีมี
เพื่อนร่วมงานที่โดนลูกหลงเข้าที่แขนซ้ายอาการสาหัส
ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนลูกซองตกอยู่สองปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
พยานให้การคนลั่นไก่คือนายภัยทูลโพศีทองวัย
หลังก่อเหตุขับรถกระบะหลบหนีไปพร้อมภรรยา
ตำรวจจึงเช็คกล้องวงจรปิดใช้เทคนิคพิเศษไล่ล่า
พบความเคลื่อนไหวไปโผล่อยู่แถวสุพรรณจึงขออนุมัติออกหมายจับ
นายต่อมคนงานในแคมป์บอกผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเป็นคนงานก่อสร้าง
เคยเป็นเพื่อนรักกันแต่ระยะหลังภรรยาทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันทีไรมาฟ้องสามีเป็นประจำ
เมื่อวานมือปืนเลิกงานห้าโมงเย็นมานั่งดื่มเหล้า
ส่วนผู้ตายกับภรรยาก็เลิกงานมานั่งดื่มเช่นกัน
มีการเอาเรื่องไปฟ้องกันอีกทำให้ผู้ตายหุนหันลุกเดินไปที่ห้องผู้ก่อเหตุ
เพื่อหวังเคลียร์ปัญหาจนเกิดมีเสียงดังเอะอะโวยวาย
ก่อนที่ภัยทูลซึ่งอยู่ในห้องจะหยิบยื่นความตายให้กฤตนัย
ด้วยปืนลูกซองในมือ
เมียเขานี่แหละเมียเขาปากไม่ดีก็คือมาก็คนมันชอบทะเลาะกันมัน เมียคนตายอะครับมันเออเขาก็แบบทะเลาะกันทางเฟซด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรนี่แต่อย่างเมื่อวานเนี้ย เมียเมียคนไหน
เขาไม่ได้ทำงานเขาหยุดงานคนคนตายกับเมียเขาอะ
การตายของกริดดันัยสร้างความเศร้าใจให้กับคนในครอบครัว
แม่เดินทางมานิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีเชิญวิญญาณ
ก่อนรับศพลูกชายกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
แม่บอกคนก่อเหตุโหดร้ายเกินไปจงใจจะฆ่าลูกชายกับสะใภ้

ปืนหรอกกลัวจับไม่ได้นี่แหละ กลัวมันไปฆ่าคนอื่นอีก คนมันโหดร้ายอะ ผิดใจกันกับใครก็จะไปฆ่าเขาหมดเนี่ย
ภัยทูลโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่า
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสองอาการปลอดภัย
ตำรวจสรุปปมเหตุเกิดจากเรื่องวิวาทของภรรยาทั้งสองฝ่าย
ที่สุดท้ายก็บานปลายกลายเป็นเหตุฆ่ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน